เช่นเดียวกับข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าสร้างความตื่นตะลึงในโลกโซเชียลค่ะ
สำหรับน้องเพชรพุ่มพวงลูกชายหัวแก้วหัวแวนของแม่พึ่งเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากที่ได้แต่งโค้ปเป็นแม่พึ่งใส่ชุดเสือเลย

เรานำเสนอข่าวไปหลายคนตกใจเพราะว่าหน้าเหมือนมากค่ะ
ล่าสุดนะคะเราได้เจอตัวน้องเพชรตัวเป็นเนี่ยถามถึงที่มาที่ไปว่า
อ้าวน้องเพชรทำไมถึงได้แต่งแบบนี้
เพราะว่าปกติน้องเพชรเขาไม่แต่งแบบนี้เลย

หน้าหวานเหมือนกันมากนะคะซึ่งน้องเพชรพุ่มพวงเนี่ยก็เปิดใจบอกว่า
จริงแล้วที่แต่งเป็นแม่พึ่งเนี่ยเพราะว่าทำตามคำเรียกร้องของเหล่าแฟนคลับค่ะ
จะแต่งก็แต่งให้ตามที่บอกเลยค่ะ
แล้วต้องขอบคุณพี่ปัดนะคะช่างแต่งหน้าประจำตัวแม่พึ่งค่ะ
ปัดนี่ก็คือคนที่คอยแบบไปเปลี่ยนหุ่นแม่พึ่งให้เป็นประจำทุกปีนั่นแหละค่ะ
ส่วนตัวก่อนแต่งเป็นแม่เนี่ยค่ะก็ได้อธิษฐานขอแม่พึ่งในใจนะคะ
คือน้องเพชรเล่าให้ฟังบอกว่าเอามือทาบอกแล้วก็พูดเลยบอกว่าม้าเดี๋ยวเพชรขอแต่งเป็นแบบม้าหน่อยนะ
ขอให้โดนจิตโดนใจให้เหมือนหน่อย แล้วก็ในความรู้สึกที่น้องเพชรบอกก็คือว่ามาร์คก็เหมือนว่าแบบโอเคแต่งได้เลยอะไรเงี้ยเหมือน
ยิ้มอิ่มในใจแบบนี้นะคะส่วนน้องเพชรจะแต่งครบเป็นแม่อีกไหมเพราะว่าชุดเสือไปแล้ว
ชุดนู้นชุดนี้จะมีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดจากน้องเพชรพุ่มพวงกันเลยค่ะ
ผมเอาใจแฟนๆด้วยแล้วก็แฟนๆเขาบอกว่าอยากจะเห็นอยากจะเห็นผมแต่งตัวเป็นแม่พึ่งเพราะหน้าผมก็คล้ายๆอยู่
สุดท้ายยอดทะลุผมก็ต้องรับผิดชอบ
จากลายเสืออนาคตจะมีแต่งอีกไหมคะ เอ่อก็เดี๋ยว
เดี๋ยวดูก่อนครับยังไม่แน่ใจแต่ว่าแฟนก็เรียกร้องเยอะพอสมควร
ก็บอกบอกมะม้าขอขออนุญาตแต่งเป็นมะม้านะครับแค่นั้นเองครับ
น้องเพชรเนี่ยจะเรียกแม่พึ่งว่ามาม้า ก็ขอในใจไปแล้วคุณผู้ชม
ไหนเจอน้องเพชรค่ะก็เลยขออัปเดตอาการป่วยของพ่อปุ้มหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้หลายคนตกออกตกใจนะคะเพราะว่าแบบว่ากลัวว่าจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้
ปุ้มแกก็โพสต์แล้วนะคะว่าผลตรวจออกมาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
โดยตอนนี้นะคะพ่อปุ้มก็ยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะแข็งแรงเหมือนเดิม
ฝากบอกแฟนนะคะผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยบอกว่า
พ่อแข็งแรงดีไม่ต้องเป็นห่วง

ป๊าเหรอครับป๊าเขาช่วงนี้เขาอยู่เชียงใหม่
เขาไปมาก็มีทั้งเรียนทั้งอะไรด้วย

ดีครับ ตีกอล์ฟ สบายครับ

ตอนนั้นผมก็คิดนะไม่น่าจะเป็นไรเพราะว่า
พ่อเป็นคนแข็งแรง ครับผม

เชื่อว่าพ่อปุ้มเปิดดูบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้แน่นอนนะคะ
กลับมากรุงเทพแล้วมาให้หนูสัมภาษณ์ด้วยนะคะ